กาลสินเกิดเหตุที่ค่อนข้างน่าตกใจ

จากนั้นมาขี่ขับปาดหน้ารถจักรยานยน
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้มีหนุ่มนักศึกษาเป็นคนขี่
และมีผู้หญิงรุ่นน้องซ้อนมาด้วย
จากนั้นเอาปืนมาเจาะยิงนักศึกษาชาย
แล้วฉุดตัวรุ่นน้องที่มาด้วยไปข่มขืน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะน่ากลัวมากนะคะ
แต่ว่านี่เป็นจุดเกิดเหตุที่รถจักรยานยนต์ถูกปาดหน้านะคะ

ยังปรากฏให้เห็นอยู่ในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
จุดนี้ก็คือทางเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
บริเวณหน้าวัดอรัญญิกาวาส
ตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
เหตุการณ์ก็คือคนร้ายขับรถกระบะปาดหน้ารถจักรยานยนต์
หนุ่มนักศึกษาก่อนจะชักปืนขึ้นมายิงบริเวณใบหน้า

แล้วก็ฉุดรุ่นน้องไปข่มขืนบนภูพาน

ผู้ที่ถูกยิงคือนายเสมาแสงฤทธิ์อายุยี่สิบสามปีอยู่ปีสามค่ะ
มหาวิทยาลัยมีชื่อในกาลสินเนี่ยนะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสินโดยด่วน
ซึ่งพลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์

พบว่ากระสุนเจาะเข้าที่บริเวณแก้มด้านซ้าย
ลุออกไปด้านขวาอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ซึ่งอาการปลอดภัยนี่แหละทำให้นายศรีมา

พาน้องนักศึกษาไปซื้ออาหารที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
ก่อนจะกลับก่อนจะพาขี่รถกลับ
สังเกตเห็นรถกระบะขับตามมาติดติด

ขี่ไปเรื่อยจนถึงแหล่งชุมชน
ทีนี้รถกระบะจู่มาปาดหน้า

นายเสมาโดนไปหนึ่งนัดนะคะเข้าที่แก้ม

จากนั้นคนร้ายฉุดกระชากน้องนักศึกษา

นายเสมายืนยันว่ารุ่นน้อง
คือนายเสมาและรุ่นน้องนี่ยืนยันตรงกัน
บอกไม่รู้จักคนร้ายมาก่อนด้วยนะคะ
ซึ่งพ่อของนายเสมาก็ถามถามลูกชาย
ลูกชายก็บอกหมดเลยนะบอกว่าเท่าที่
คือเท่าที่คุยกันสองพ่อลูกเนี่ยบอก
ลูกไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดกับรุ่นน้อง
และไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ซึ่งลูกยืนยันกับพ่อเองนะบอกไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องนี้
ผู้บังคับการตำรวจภูทรกาลสินบอกว่า
การให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายแล้วค่ะ